มิถุนายนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
เริ่มต้นงานนี้ถือว่าเป็นการจัดแสดงเรื่องของนิทรรศการ
เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนนะครับ
เป็นงานแสดงเทคโนโลยีและการประชุมนานาชาติ
ด้านการบริหารจัดการน้ำดีและน้ำเสีย
กักเก็บน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค
การจัดการของเสียอุตสาหกรรม และก็ด้านอื่นๆ

ปกติแล้วเนี่ยสองปีจัดครั้งหนึ่งนะครับ
งานนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์เรื่องการบริหารจัดการน้ำ
อย่างมีประสิทธิภาพทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคครัวเรือน
จะมีการแสดงอุปกรณ์เทคโนโลยีต่าง
กว่า หนึ่งพันห้าร้อย แบรนด์จาก สามสิบห้า ประเทศ
ซึ่งก็จะเป็นงานแสดงเทคโนโลยีเฉพาะด้านของ
อุตสาหกรรมพวกปั๊มวาวท่อและข้อต่อ
รวมไปถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอย่างครบครันนะครับ
งานนี้ถือว่าได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ

ด้านการบริหารจัดการน้ำของไทยอย่างเช่น

ทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
และสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารแห่งประเทศไทย
รวมไปถึงการประปานครหลวงนะครับที่จะมาร่วมจัดกิจกรรม
และมีสัมมนาที่น่าสนใจกว่า แปดสิบ หัวข้อในงานนี้ด้วย
ซึ่งปีนี้จัดให้มีการประชุมนานาชาติ
จุดประกายความคิดรวมไปถึงมุมมองใหม่ๆ
ต่ออุตสาหกรรมและแนวโน้มการจัดการน้ำดีน้ำเสีย
เพื่อความยั่งยืนของประชาคมอาเซียน
คุณผู้ชมครับไฮไลท์ของงานในปีนี้

อิสราเอลจากสิงคโปร์จากเนเทอร์แลนด์
ที่เขาประสบความสำเร็จในการจัดการเรื่องน้ำ
อย่างยั่งยืนมาจัดแสดงด้วย
และงานนี้จัดอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ที่เคยมาคุยกับเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ

และการประชุมนานาชาติด้านพลังงานทดแทน

และการอนุรักษ์พลังงานที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
งานนี้นะครับคุณผู้ชมจัดขึ้น เจ็ดถึงสิบ มิถุนายนนี้
ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
คุณผู้ชมสามารถศึกษารายละเอียด

คลิกเข้าไปดูทางเว็บไซต์นะครับ
จะมีข้อมูลปรากฏหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ
ก็ติดต่อสอบถามแล้วก็ดูรายละเอียดของ
งานกิจกรรมในครั้งนี้ได้นะครับ